ต่อกันที่คู่หวานคู่นี้กันบ้างนะคะสำหรับคู่รักเด็กแนวนะคะโทนี่รากแก่นแล้วก็น้องแก้วจริญญานั่นเองค่ะ
ออกงานอีเวนต์แรกแบบเหมือนรับงานคู่เหมือนถูกงานเลยนะคุณผู้ชมเขาไปรับงานที่แบบดูบ้านดูของแต่งบ้านอะไรยังไงต่างนะฮะ
โทนี่บอกว่าเหมาะมากร่วมชมสไตล์การแต่งบ้านจะนำไปแต่งในเรือนหอในอนาคตด้วยนะคะ
งานนี้ค่ะว่าที่เจ้าบ่าวเผยเลิกวิวากับสาวแก้วจริญญาอย่างเป็นทางการ สิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้นะคะ
สถานที่เนี่ยเลือกไม่ใกล้ไม่ไกลเลยค่ะไปที่เขาใหญ่ทั้งคู่บอกว่าอยากจะจัดงานให้เป็นงานเล็กๆเรียบง่าย

ส่วนเรื่องชุดเจ้าสาวค่ะโทนี่ขออุบเอาไว้ก่อน
อยากให้ทุกคนมาร่วมรุ้นไปพร้อมกันในวันงานนะคะ
และเรื่องสินสอดที่หลายคนอยากจะรู้ว่าเยอะหรือเปล่ามากมายขนาดไหน
ทางครอบครัวสาวแก้วเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะ
แต่ว่านุ่มโทนี่เขาบอกเลยว่าตั้งหน้าตั้งตา
พยายามเก็บเงินตามความเหมาะสมค่ะ
ช่วงนี้ใครสนใจจะจ้างงานเชิญจ้างนะคะ
เลิกเลิกมีแล้วครับช่วงช่วงปลายปีนี้ครับสิบเอ็ดธันวาครับ
ชุดเนี่ยจะมีจะมีสองชุดครับ
ก็เป็นชุดไทยเป็นงานมั่นกลางวันใช่ไหมครับ
ส่วนชุดงานกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นทางพี่หมู
อันนี้คือพี่หมูเขาอยากให้เป็นความลับ
เขาอยากให้เราไปเซอร์ไพรส์หน้างาน
เพราะฉะนั้นเขาจะคุยกันกับแก้วโดยตรง

ว่าตอนที่เปิดตัวเจ้าสาวมาแล้วเราจะเป็นยังไง

ถ้าเกิดมีงานอะไรติดต่อมาเยอะก็ดีนะครับ

ก็ติดต่อมาได้ผมขายผมจะขายเต็มที่เลยครับ

ไม่เลยคือทางคุณแม่เขาจริงก็เป็นธรรมเนียมเฉยแหละผม
ผมเชื่อว่าคือตอนนี้หลายครอบครัวก็เป็นอย่างนี้
ก็เหมือนแบบเออเป็นเป็นธรรมเนียมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ

หวังว่ารอบหน้าจะไปออกงานคู่กันนะคะ
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวโดนหลายคนแซวว่า
ขึ้นแท่นว่าที่สามีจอมหวงจอมหึงหรือเปล่า
เพราะว่าไม่อนุญาตให้น้องแก้วใส่ชุดเซ็กซี่
ขนาดไปเที่ยวทะเลก็ไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำ
หนุ่มโทนี่ยอมรับว่าหวงแต่ไม่ได้ห้ามค่ะ
ทุกชุดนั้นสาวแก้วเขาเป็นคนเลือกเอง